คุณผู้ชมคะเจอแล้วค่ะเจ้าทองดำค่ะ
ที่หลุดออกไปจากวัดโคกสลุดพิศนุโลกค่ะ
เจ้าทองดำคือจราเข้นะคะ ที่วัดเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ครับ
แล้วนี่คือภาพวันที่มันหลุดออกมาเดี๋ยวดูในวงกลมสีแดงนะคะ
หลุดออกมาแล้วทางวัดบอกว่าโอ้โหตอนที่หลุดไปคือน่าจะแบบหิวด้วย
กินอาหารไปก่อนหน้าที่หลุดเนี่ยคือหลายวันแล้วแต่มันเชื่องนะไปรูปรูปคออะไรแบบนี้ได้
คือมีชาวบ้านเนี่ยเอามาให้วัดตั้งแต่มันยังเล็กอะนี่มันสามปีกว่ามั้งรู้สึก
สุดท้ายเนี่ยเจอค่ะไปนอนอาบแดดอยู่ริมน้ำแต่มันหิวมากค่ะ
คือมันหาอาหารเองไม่เป็นใช่เพราะว่าทางวัดเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กอะค่ะก็เลยนอนหิวอยู่
นี่คือช่องที่มันหลุดออกมานะคะเหมือนกับกาวหรือยางที่เขาเชื่อมเอาไว้น่าจะเสื่อมสภาพแล้วหลุด
ช่องเล็กแค่นี้มันหลุดออกมาได้ มันก็ปีนปีนแล้วมันก็มุดออกไปเลยแล้วก็เดินลงแม่น้ำไปเลย
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลยค่ะตำรวจสพบางกระทุ่มในอำเภอบางกระทุ่ม
ป้องกันและปราบรามประมงน้ำจืดภาคเหนือพิศนุโลก
ผู้เชี่ยวชาญจากอำเภอบางรกรรมเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวบ้านในพื้นที่เขาช่วยกันหมดเลยนะคะ
ล่องเรือตามหาเจ้าทองดำมาค่ะจราเข้ของวัดโคกสลุด
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกหลุดออกจากกรงตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนะคะ
ไปเจออยู่ในแม่น้ำน่านห่างจากวัดไปสองกิโล
ตอนประมาณสักเที่ยงคืนกว่าก็คือนับเป็นวันนี้เนอะเที่ยงคืนสิบนาที
เมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่ก็นับเป็นข้ามวันแล้วถือว่าเป็น
เออเจอกลางดึกค่ะนี่ค่ะ
ไปเจอเจ้าทองดำนะคะแล้วก็จับเอาไว้ได้สภาพคืออิดโรย
ขัดขืนเลยคงอยากกลับวัด พาหนูกลับวัดทีเถอะ
ขัดขัดขืนไม่ไหว หิวมากด้วยค่ะ
กินอาหารครั้งล่าสุดคือสิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
เอากลับไปทีเจ้าหน้าที่ก็อุ้มไปแบบนี้เลยนะคะ
เอาไปพักฟื้นไว้ที่ศูนย์ป้องกันและปราบปราม
ประมงน้ำจืดภาคเหนือพิศนุโลกก่อนก็รอให้เจ้าทองดำแข็งแรงก่อน
แล้วก็ประสานส่งมอบให้กับประมงน้ำจืด
จังหวัดพิจิตรนำไปปล่อยที่บ่อจระเข้ในบึงสีไฟให้ดูแลต่อไปนะคะ ไม่ได้กลับวัดแล้วนะคะ ปลัดอำเภอบางกระทุ่มค่ะนายวัฒนาสุราชมณีก็เล่าถึงปฏิ อ๋อไม่ไม่กลับ ครับ
การจับเจ้าทองดำเนี่ยนะคะก็คือเมื่อวานนี้ช่วงสี่โมงเย็น
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอเจอไปนอนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่าน
ห่างจากวัดโคกสลุดไปสองกิโลก็เลยประสานกู้ภัย
และชาวบ้านในพื้นที่ให้ไปช่วยกันดูครับพอจราเข้เห็นคนเยอะ
ตอนแรกอาบแดดอยู่ดีคนไปดูเยอะตกใจลงน้ำเลย
จราเข้ก็ชอบอาบแดดเนอะอ้าปากแล้วก็ตากแดดอะไรแบบนี้
คนเยอะค่ะเลยหนีลงน้ำค่ะนายบุญเหลือบารมีในอำเภอบางกระทุ่ม
ก็ไปร่วมอำนวยการสั่งให้เอาอุปกรณ์ดักจับจราเข้แบบมีเหยื่อล่อ
ไปตั้งไว้ริมแม่น้ำใกล้กับจุดที่เจอเจ้าทองดำ
เพราะว่าเชื่อว่าเจ้าทองดำคงกำลังหิวอยู่แล้วก็อยู่แถวนั้น
เจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดภาคเหนือพิษณุโลกก็เอากรงเป็นกรงเหล็กขนาดใหญ่เลยนะคะ
ไปวางกับดักล่อมีเรือตรวจการในแม่น้ำอีกสามลำคือช่วยกันแบบเยอะมากจริง
ช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เจ้าทองดำโผล่มา ริมฝั่งแม่น้ำน่าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาเรือลงแม่น้ำใช้อุปกรณ์เหมือนกับเป็นบ่วงรัดนะคะไปคล้องเจ้าทองดำ
ตอนแรกอะพลาดเจ้าทองดำว่ายน้ำดำลงไปใต้น้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้โหรอบนี้ไม่สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขึ้นไปวางแผนกันใหม่รอจังหวะเจ้าทองดำขึ้นมาที่ฝั่งดีกว่า
เที่ยงคืนนิดเจ้าทองดำโผล่ขึ้นมาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาริมฝั่งนะคะ
ก็เลยไปล้อมกรอบเจ้าทองดำเอาไฟสปอร์ตไลท์ส่องส่องตาครับมันก็มองไม่เห็น
เอาบ่วงรัดคล้องจับได้สำเร็จค่ะ โอ้โห นี่ แต่ก็ดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะได้ปลอดภัยด้วย เพราะว่ามันหากินเองไม่ได้
ไม่ใช่จราเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติมาตั้งแต่เกิดไงใช่ค่ะ
ถ้าปล่อยไปเรื่อยตัวมันเองก็อาจจะตายเพราะหากินเองไม่ได้
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็หวาดกลัวก็เขาก็ไม่คิดหรอกว่าจราเข้จะเชื่องนึกออกมา